เมื่อคืนเมื่อคืนฮือฮาเพราะว่านาวินต้าลงไอจี
จับมือกับมือสีมือของแฟนสาวคนใหม่เนี่ยนะฮะ

แต่ว่าก่อนหน้านั้น อยู่แล้วแต่ว่าเพิ่ง
เขาไม่ได้ออกมาบอกข่าวหรือเปล่าอะไรอย่าง เงี้ย แต่ก็ โอเคแหละนาวินต้ามี ก็ไม่แปลกแล้วล่ะ นี่แต่ว่าภาพภาพนี้ แปลกสิเธอเพิ่งคบอะ มันเร็วไปป่ะ เออฉันก็ไปยุ่งเขาทำไม ฮะ
อาจจะซื้อแหวนไว้เป็นของขวัญหรือเปล่าแหวน
เออแหวนดูเป็นแบบกุ้งกิ่ง
ไอ้ตัวอีโมของเขามันเป็นรูปเจ้าสาวนะพี่
อ้าว ความละเอียดของรถเมย์นะฮะเห็นแล้ว เห็นไหม

บอกว่าสาวคนใหม่เนี่ยคุยแล้วเป็นสาวนอกวงการบันเทิง
และมีการวางแผนอนาคตร่วมกันด้วย น้ำหวาน

ในข่าวที่เราเคยนำเสนอไปทาง
อะไรอย่างเงี้ย ก็ผู้หญิงก็ต้องอย่างนั้นก่อนป่ะ
ผู้ชายพูดก่อนสิสรุปเมื่อคืนมาก็ทุกคนก็ยินดี
กับพี่นาวินต้ากันยกใหญ่แล้วก็ทางหนูแล้วก็แบบเพื่อนนักข่าวเนี่ย
ทุกวันนี้เขายังให้หลอดอยู่ในสมาคมนักข่าวกับเขาอีกเหรอ
มีดาราสองคนที่เขาเลิกกันแล้วแล้วเขากลับมาคบกัน

ถ้าเกิดอยากฟังปากจากปากพี่นาวินต้าเองก็คือวันที่ ยี่สิบ
อีเวนต์เนาะ นาวินต้าจะไปงาน อีเวนต์ คือนาวินต้าแท็กหาชื่อคุณน้ำหวานด้วยแล้วผู้จัดการนาวินต้าก็เข้ามันแท็ก
เดี๋ยวนะพี่น้ำหวาน

ใช่เป็นคลินิกอยู่แถวเรียบทางด่วน
หนูเจอพี่น้ำวามานานมากแล้วคือพี่นาวินต้าก็ไปทำที่นี่ด้วย

ก็ไปที่นี่ด้วยอยู่แล้วคือหมายถึงพี่นาวินต้า
อ่านข่าวมาเป็นเดือนเดือนหล่อนไม่รู้ว่าเป็นน้ำหวานนี้เหรอ ไม่รู้

ไม่เคยมาเจอข่าวพี่นาวินต้ากับพี่

ก็โตกว่าเราโตกว่าเราคือพี่น้ำหวานก็ทำ คลินิก เป็นนักธุรกิจ
ใช่บ้านเขาก็ทำธุรกิจอะไรหลายอย่างนะคะ

ตอนนี้ที่พี่เจนนี่เป็นพรีเซนเตอร์อยู่มีพี่โดม
แล้วพี่นาวินต้าเนี่ยก็ไปทำที่นี่

ไอจีคุ้นแฮะอะไรแบบนี้
รักมากคือก็ไม่ได้เป็นคุณหมอแต่ว่าเขาทำทำคลินิกอย่างนี้อยู่แล้วแล้วที่บ้าน

หวังไปไปทำเลเซอร์แทร่อะไรไปทำมาแล้วก็ขอคุยกับพี่น้ำหวานเลย ก็ไปทำกับนางเยอะ

พรีเซนเตอร์เขาก็จะมีครีมมีแบบว่า

เขาสนิทกันกับสนิทกับพี่เจนี่สนิทกับอะไรแบบนี้
พี่โดมเนี่ยไปบ่อยมาก

ใช่นาวินต้าอยู่ในวงการนานมากแต่หน้าเขาอ่อน

ดดำช่วยดูกีฬาให้เป็นกีฬาเป็นยาว
วิเศษด้วยนะคะ นี่สงสัยพี่นาวินต้าไปทำครีมเนี่ย